เรื่องราวของฟ้าฝนเนี่ยหลายพื้นที่

แล้วหนักจริงๆนะฮะปรากฏว่าที่พังงาเนี่ย
ดูสิครับ สภาพถนนด้านหลังของเราสองคน
เห็นไหมฮะถนนมันยุบยวบลงไป
รถวิ่งไม่ได้นะครับ ไปดูความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกันหน่อยฮะ ดินสไลด์นะครับ ตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างในหนึ่งคันไม่ ไม่กล้าลงไปเอาออกให้ได้นะครับ ลงไปเออลงไปเมื่อคืนสองคันได้ยก
คันนึงแล้วเหลืออีกหนึ่งคันนะครับ อยู่ในคู่เลยไม่มีใครกล้าไปเอานะครับพี่น้อง กู้ก็ไม่กู้อย่างได้นี่ไม่กู้ช่วยกันมา เออก็ไม่ไม่ อ้าวก็แหล่งใต้กันนะครับ เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือถนนทั้งเส้นเนี่ยเกินครึ่งเลนมันยวบลงไปแบบนั้น
ดูสิครับ รถ ที่จะผ่าน ไปได้ก็อาจจะเป็น คันเล็กดินสไลด์นะครับตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างใน

ใหญ่กว่า นี้วิ่งไปก็ ลำบากนะฮะ ไม่ ต้อง ลงไป
ถนนเส้นนี้คือถนนสายตำบลหล่อยูงตำบลคลองเคียนครับ
บริเวณควนติเตะรอยต่อระหว่างบ้านบากัน

พื้นที่ตรงนี้คืออำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะครับ
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยเป็นกรณีที่
ถนนมันยวบแล้วมีมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ผ่านพอดีเลยอะ อืม

ช่วยขึ้นมาได้เห็นไหมฮะมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ยังตกอยู่ตรงนั้นอยู่เลยเห็นไหมครับด้านซ้าย
ใกล้กับโลโก้ไทยรัฐทันข่าวคุณผู้ชมครับ
ช่วยได้เรียบร้อยนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้หนึ่งคัน

เพราะว่าตรงบริเวณนี้เป็นบริเวณไหล่เขาด้วยนะครับ
เส้นทางตรงนี้พอถนนมันซุดมันยวบลงไป
วิ่งผ่านไปผ่านมาไม่ได้แล้วรถใหญ่เนี่ยอันตราย
ผู้นำท้องถิ่นครับในพื้นที่อบตหล่อยูง
ก็เลยต้องปิดกั้นพื้นที่ทั้งสองฝั่งเลย
ขามาก็ต้องหยุดขาไปก็ต้องหยุดก่อนนะครับ
เพื่อความปลอดภัยแล้วจุดนี้เนี่ยมันเป็นเส้นทาง
ระหว่างตำบลที่จะเชื่อมไปยังแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
เป็นจุดชมวิวเสม็ดนางชีครับ ชื่อนี้คุ้นๆนะฮะ ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อดังนั้นตอนนี้ก็เลยต้อง
แนะนำนักท่องเที่ยวครับไปใช้ถนนสายบ้านท่าอยู่
ตำบลคลองเคียนแทนก่อนอำเภอตะกั่วทุ่งตอนนี้
ประสานเจ้าหน้าที่นะครับเร่งซ่อมแซมแล้วก็สาเหตุเบื้องต้นคาดว่า
ฝนที่ตกหนักและตกนานต่อเนื่อง สี่ถึงห้า วันก่อนหน้านี้ครับ
ทำให้ดินเนี่ยมันอุ้มน้ำเอาไว้มากก็เลยเกิดการสไลด์แล้วก็ยุบตัว
อย่างที่บอกว่าโชคดีไม่มีใครเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บหนัก
เจ็บเล็กน้อยช่วยได้แล้วเรียบร้อยดูสิฮะเห็นไหม
ยังมีแบบหมอกยังมีความชื้นอยู่ในอากาศเต็มเลย
พื้นที่ภาคใต้นะฮะ อืม น่ากลัวมากเลยนะคะ